พาไปดูกันหน่อยนะคะพระเกจิดัง
ที่ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งความเมตตา

ตามหมอไก่ไปเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
ถ้าเราจะพูดถึงหลวงปู่ทิมค่ะ
หลายคนก็คงจะนึกถึงหลวงปู่ทิมสองรูปใช่ไหมคะ
รูปแรกก็คือหลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไล่
ส่วนอีกรูปหนึ่งค่ะก็คือหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว
ซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะ
มากราบสักการะหนึ่งในสองของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง

ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาหรือว่าเทพเจ้าแห่งบางบานค่ะ
และวัดนี้ก็คือวัดพระขาวอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงวัดแห่งนี้ค่ะ
เราก็ต้องมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ทิม
ที่มนตบรายรถน้ำแห่งนี้นะคะ

ค่ะอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของหลวงปู่ทิมค่ะ
ญาณจะเป็นคนจะเป็นสัตว์ท่านเมตตาไปทุกๆเรื่องเลย อยากจะให้พี่ยกตัวอย่างสักสองสามเรื่องนะคะ

ด้านหลังของวัดจะเป็นวังมัชชา
จะมีปลาเยอะแยะมากมายก็จะมีคนแอบมาจับปลา
จะเห็นหลวงปู่เนี่ยลอยนั่งอยู่กลางแม่น้ำนั่งกรรมฐาน
หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครมากล้าจับอีกเลย
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยหลวงปู่เนี่ยจะพูดคุยกับวิญญาณได้
แล้ววัดเนี่ยจะท่วมทุกปีแล้วศพเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเผาได้
ก็จะเอาศพมาเก็บไว้ที่สาราก่อน
เที่ยงคืนท่านจะมาพูดคุยกับศพ
เหมือนกับคล้ายกับว่าท่านมาโปรดสัตว์ ใช่

แล้วส่วนใหญ่อะค่ะชาวบ้านเขามักจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไร
หน้าที่การงานสองเจ็บไข้ได้ป่วย

สิ่งที่ขอพรแล้วส่วนใหญ่จะมาแก้บนด้วยไข่ต้ม
แต่ว่าสิ่งที่ไม่สำเร็จเลยคือถ้าใครมาขอพรว่า
อย่าให้ลูกข้าติดทหารติดทุกลายค่ะ
เพราะหลวงปู่เป็นทหารเก่ามาก่อน

ถือว่าเป็นมนตบที่มีความสวยงามมากๆเลย

ทำไมทางวัดนี้ถึงเน้นเกี่ยวกับเรื่องของลายรถน้ำเนี่ยค่ะ
วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา
แล้วมนตบลายรดน้ำเนี่ยจะเป็นลายในสมัยของกรุงศรีอยุธยา

ที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองที่ใช้สักทองทั้งหลัง

เรือนไทยแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าเรือนไทยลายกำมะลอค่ะ

เรือนไทยลายกำมะลอเนี่ยสร้างในสมัยของรัชกาลที่สามนะคะ
จะแตกต่างกันตรงที่จะเห็นลายดอกไม้
แล้วก็สีสันเพิ่มมากขึ้น
ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ในสมัยโบราณ
ที่เป็นดอกพุตาลดอกบัวตัน
และอย่างภาพนี้นี่คือเป็นภาพอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นภาพที่ให้ความรู้ในเรื่องของนรกสวรรค์นะคะ
จะเห็นว่ามีเปรตถูกลงโทษต่าง
ใครที่ทำความผิดใครที่ทำไม่ดีนะคะ
ก็จะได้เกิดความกลัวยิ่งขึ้นไม่ให้คนทำบาป
เอ้พี่ผอคะเข้ามาในเรือนไทยแห่งเนี้ย
รู้สึกแบบคุ้นตามากๆเลยเหมือนจะเคยเห็นในละครนะคะ

เป็นสถานที่ที่ละครมาถ่ายทำหลายเรื่องเลยนะคะ
เป็นสถานที่ไทยเวดดิ้งน่าจะสามร้อยกว่าคู่แล้วค่ะ
โอ้โห มีทั้งต่างชาติทั้งคนไทยนะคะ
แล้วที่สำคัญเลยคือทางวัดจะไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

ที่เรือนไทยแห่งนี้นะคะยังมีรูปหล่อของหลวงปู่ทิมค่ะ

ก็ต้องพูดถึงเรื่องของวัตถุมงคลของท่านด้วยนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของชานหมากที่ท่านฉันแล้ว
เคยได้ยินว่าโอ้โหพุทธคุณเข้มขังมากเลย

ค่ะ จะเป็นชานหมากของหลวงปู่

พุทธคุณนี่คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเนี่ย

แล้วก็จะหายเลยโอ้แล้ววัตถุมงคลอื่นนะคะ
สำหรับคนที่ค้าขายนะคะต้องปลาตะเพียนเลยค่ะ
ตะเพียนเงินตะเพียนทอง พระประธานหลวงพ่อขาว
ที่ที่อยู่ในโบสถ์นะคะ ต่อมานะคะสิงห์
จะเป็นทำด้วยหยก โอ้แล้วด้านหน้าน่าสนใจมากเลย
เป็นพระขุนแผน จะเป็นพระขุนแผนค่ะ เป็น
วัตถุมงคลอีกประเภทหนึ่งที่นิยมค่ะ
อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะ เมื่อมาที่วัดพระขาวแห่งนี้ค่ะ
เราก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อขาวซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ
สำหรับความเป็นมาของหลวงพ่อขาวนะคะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
จะเป็นปางมารวิชัย ชาวบ้านก็มาเคารพไหว้สักการะขอพรขอโชคขอลาภกัน
แล้วสังเกตเห็นนะคะอัครสาวกของท่านนะคะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง
ไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เลยไหมคะ
หลวงพ่อขาวเนี่ยสร้างอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ถึงจะมาสร้างพระทรงเครื่องทั้งสองท่าน
อย่างหนึ่งอะค่ะนั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังอะค่ะ
จะสังเกตว่าจะเป็นภาพสามมิติที่มองแล้วจะเห็นเทวดานางฟ้าเนี่ยลอยลงมา
อันนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่ให้ผู้คนได้เข้ามาชื่นชมนะคะ
แล้วก็มาศึกษาหาความรู้ได้
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่ทิมค่ะ
แล้วก็ได้มาชมวัดสวยๆนะคะที่มีทั้งลายรดน้ำลายกำมะลอค่ะ
โอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าสวยงามอลังการมาก
และที่สำคัญนะคะวัดนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสค่ะได้มาที่วัดนี้
รับรองว่าจะได้รับทั้งความเห็งและความปังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ครับ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ อย่าดูกันเพลินจนลืมตอบคำถามนะคะ คุณผู้ชมค่ะเข้าไปร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวเลย ตอบกันมาให้ถูกนะไหนๆก็ดูไปแล้วเนาะ
และทำให้ถูกกติกากันด้วยนะครับอย่าลืมไปตอบใต้คอมเมนต์นะไอ้ตรงที่เราโพสต์เอาไว้นะ
ไม่ต้องอินบล็อกไปนะใต้โพสต์ที่เราตั้งเอาไว้นะคะ